ที่สาวมะนาวสอนสิงกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
หายหน้าหายตาไปพักใหญ่ไม่ได้หายไปไหนนะคุณ ไปไหนอะ
จริงแล้วเธอไปเรียนต่อปริญญาโทที่อังกฤษค่ะ
เรื่องงานเนี่ยเธอยืนยันว่าไม่ทิ้งงานละครแน่
ส่วนเรื่องหัวใจกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยตองกวิน
หลายคนสงสัยใช่ไหมว่ารักหรือเลิกกันแน่นะคะเดี๋ยวเธอตอบให้ฟัง
รวมไปถึงเรื่องของเจชนะทิพย์ที่ออกมาโต้แฟนคลับว่าไม่โสดแล้ว
มะนาวจะว่าอย่างไรไปฟังแบบเคลียร์กันเลยจ้า
เราขอว่าเราโฟกัสเรื่องการเรียนการทำงานเหมือนพอเราบ้างานอย่างนี้
หนูก็คือแบบเนี่ยคือมาไทยได้สองวัน

เราแบบเราตื่นเช้าเราไปประชุมเราทำงานมีเจอบ้าง
เหมือนแบบเพราะว่าเราแบบบังเอิญ

ไม่ได้เลิกกันใช่ไหมพูดอย่างเงี้ยบางคนยังอยู่ยังยังเรื่อยๆอยู่

วันนี้เชียร์ทีมชาติไทยดีกว่านะคะ

เราเราเราไม่รู้เพราะว่าอันนั้นบัตรแบบ
เราไม่กล้าไปยุ่งเรื่องเรื่องเรื่องแบบใน

รุ่นน้องเธอหรือเปล่าที่ช่อง มิสทีน มิสทีนไง

หนูว่าไม่มีอะไรทุกคนเหมือนแบบเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าน้องเขาเองก็น่ารักกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย